สำหรับละครเวทีเรื่องหยาดเพชร
ซึ่งโต้โผใหญ่อย่างคุณเป็ดเชิญยิ้มเนี่ย
เขาก็เตรียมนำเอาบทเพลงรักอมตะ
ศิลปินแห่งชาติอย่างครูชาลีอินทรวิจิตรนะคะ
มาถ่ายทอดผ่านละครเวทีเรื่องนี้
เพื่อสืบสารงานเพลงลูกกรุงให้คงอยู่ต่อไป
โดยบันเทิงไทยรัฐมีโอกาสได้เปิดบ้านต้อนรับ
นักแสดงนำของเรื่องอย่างตีวิวิทย์
ชมพู่ก่อนบ่ายและทรายหาทัยชนก

แล้วก็เพลิดเพลินไปกับเสียงเพลงอย่างแน่นอน

กองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรม
และกองทุนของครูชาลีอินทรวิจิตรต่อไปค่ะ เรื่องราวก็เกี่ยวกับเกี่ยวกับความรักแล้วก็ความ

หอประชุมใหญ่เลยนะคะ เลือดสาวของฉัน นั้นเบา เหมือนฟองสบู่ ไม่ต้องถู ไม่ต้อง
ขยี้ ก็พอมีฟอง คือฟังแล้ว คือกำลังจะซึ้งอยู่

แต่เสียงเพราะจริงนี่เป็นการร้องแบบสดเลยนะคะ
คุณผู้ชมอยากจะสัมผัสกับความประทับใจ
กับบทเพลงรักอมตะในสไตล์ลูกกรุง

สำหรับละครเวทีเรื่องหยาดเพชรค่ะ ใช่ค่ะ
คุณส่งเบรกเป็นแบบเพลงเมื่อสักครู่ได้ไหมคะ?

อย่าเลยคุณพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้า